ที่เจ้าสาวค่ะบอกเลยว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสามอาทิตย์นะคะ สำหรับคุณก้อยรัชวินแล้ว ก็พี่ตูนนั่นเองค่ะใกล้เต็มทีที่จะสละโสดช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อยค่ะ เดินสายแจกการ์ดผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะคะแต่บอกเลยว่า มีอยู่คนหนึ่งที่เจ้าสาวของเราบอกว่าเป็นการแจกการ์ดที่ฟินที่สุดในโลกเลย แขกคนพิเศษคน นี้ไม่ใช่ ใครที่ไค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮพี่เบิร์ดเห รอ ค่ะ หน ค่ะพี่เบิร์ดธงชัยนี่เอง ก้อยเขาก็โพสต์เล่าวินาทีแห่งความฟินเอาไว้แบบนี้บอกว่าเป็นการแจกการ์ดที่ใจ
แล้วก็ยังคงเป็นพี่เบิร์ตที่หล่อที่สุดเสมอน่ารักที่สุดอบอุ่นที่สุดทุกครั้งที่ได้เจอกันค่ะยังตื่นเต้นไม่เปลี่ยนเลยรอบนี้แอบกอดพี่เบิร์ตไปหลายทีเลยพี่เบิร์ตก็บอกว่าดีใจกับน้องทั้งสองที่ได้มีวันนี้เรามีกันมานานแล้วแต่วันนี้จะเป็นวันที่เราได้มีกันแล้วกันอย่างเป็นทางการนะจ๊ะแถมก่อนกลับ